ในช่วงแรกแบบนี้ไปดูเรื่องราวของความรักกันดีกว่า
ความรักที่มันโอ้โหน่าทึ่งมาก

เป็นความรักของหนุ่มกรีดยางจังหวัดประจวบคิริคัน
ยกขันหมากข้ามจังหวัดไปสู่ขอสาวที่จังหวัดชุมพรคุณค่ะ
แล้วสาวคนนี้ไม่ใช่สาวธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
มีจิตใจที่สวยงามแม้ร่างกายเธอจะไม่สมประกอบนะ
แต่ว่าความรักของทั้งคู่ก็ลงเอยด้วยดี
ไปงานแต่งงานคุณตุ๊กตาและคุณต้นจ้า

เช้าวันนี้ล่ะจะจัดงานแต่งงานกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เรียกว่ามีญาติพี่น้องมาร่วมงานกันอย่างคับข้างกันทีเดียว
เจ้าบ่าวก็คือนายพรพิรมบัวสงฆ์หรือคุณต้นอายุยี่สิบสามปีค่ะ

อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวชุมพรนะคะ
เราก็ไปคุยกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแหละ

นางสาวอ้อยบอกว่าตัวของคุณอ้อยเองเนี่ยพิการมาตั้งแต่เกิด
ขาขวาขาดตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงมาส่วนขาซ้ายเนี่ยอ่อนแรง
และแขนขวาเนี่ยก็ขาดด้วยตั้งแต่เหนือข้อศอกขึ้นไปเนี่ยนะคะ
แต่เธอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อชีวิตหรอกนะ
ส่วนเจ้าบ่าวของเราค่ะก็เล่าถึงความรักของทั้งคู่นะคะว่าเริ่มต้นจากการที่ได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของนางสาวอ้อยมาก็เลยโทรไปคุย
โทรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่อยมา คุยกันแบบ
ผมว่านะยังไงเวลาคุยทางโทรศัพท์ต้องใช้มุกแบบนี้
คือนี่เวลาคุยไปเตงตัวเองคุยโทรศัพท์ด้านไหนอะ
ด้านไหน อะ ด้าน ขวาอะเขารักตัวเองนะสักพัก เอาตัวเองเปลี่ยนด้านคุยบ้าง อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ทำไมอะอ้าวเขาจะได้บอกเขาไม่อยากบอกรักตัวเองข้างเดียว

สะอื้นพานทองนะคะก็บอกว่าดีใจพอได้เห็นว่าที่ลูกเขยบอกว่ารักลูกสาวแล้วก็ดูว่าเขาจะรักจริงก็สบายใจแล้วค่ะ คิดว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวได้ส่วนเช้านี้สิบโมงเนี่ยจบรายการเราเนี่ยค่ะ ครับ
โอ้ยินดีด้วย อุ้ยตื่นเต้นแทนเลยนะ เตรียมแห่ขันหมากกันไปยกใหญ่นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นรักข้ามจังหวัดนะคะรักไม่กีดกั้นรักไม่แบ่งอะไรกันทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ
ชื่นชมความรักดีแบบนี้นะร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
รักไม่มีพรมแดนนะคุณเนาะนี่เป็นการ์ดอันนี้เป็นการ์ดแต่งงานใช่ไหมคะ?

โอ้โหเห็นแล้วน้องใบตองเคลิ้มไปกับเขาเลยใช่ไหมครับ
เห็นคนมีความรักดีเราก็มีความสุขตามไปด้วยนะคะ
ครับโอ้โหเห็น แอบอิจฉาแอบอิจฉา จูงมือกันไปนะ
อิจฉาอิจฉาสิคุณใช่ไหม
ลองถามหนุ่มที่ติดพันธุ์ดูค่ะว่าจะมีคนไหนที่จะ
ว่าเมื่อไหร่จะคืนเหรอคะ

ต้องถามแบบนั้นแหละ เมื่อไหร่จะคืน
ติดมานานแล้วติดพันเนี่ยนะเออ